สำหรับความคืบหน้าในคดีวัยรุ่น สิบแปด คน
รุมทำร้ายนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ
ตอนนี้มีอีกหนึ่งคนแล้วที่เข้ามอบตัวเพิ่ม

เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นที่ยังหลบหนีอยู่นะคะ
ในขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตเองก็บอกว่าจะไม่ยอมเผาศพลูก
และบ่ายวันนี้ก็จะเดินทางไปพบตำรวจภูทรชะอำจังหวัดเพชรบุรีด้วย
สะท้อนจากหัวอกผู้เป็นแม่นะคะ
แม่ของนายธีรพงศ์ทิติฐานหรือว่าน้องปอนวัยยี่สิบสี่ปี
นักศึกษาคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร

วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี
ยังคงเสียใจกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของลูกชายค่ะ
หลังจากที่ลูกถูกกลุ่มวัยรุ่นสิบแปดคนบุกมาทำร้าย
ถึงในหอพักอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
โดยใช้ไขควงแทงเข้าไปที่ศีรษะแล้วก็เหยียบซ้ำจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
คุณแม่น้องปอนบอกว่าจะยังไม่ยอมเผาศพลูก
กว่าตำรวจจะติดตามจับผู้ก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมายได้ครบทั้งหมด
โดยช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ คุณแม่แล้วก็ญาติญาติจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ
เพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีนี้ด้วย
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกพคินศิวเมธากุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรชะอำบอกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมามีผู้ต้องหาเข้ามอบตัวเพิ่มหนึ่งคนรวมเป็นสิบเจ็ดคนแล้ว
เหลืออีกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่อยู่ระหว่างหลบหนี
ซึ่งก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมในคดีนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
ติดตามข่าวนี้อ่านข่าวนี้แล้วก็เศร้าใจเพราะว่าผู้เป็นแม่สูญเสียลูกชายนะครับ
ยังเรียนอยู่แล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวต่อไปได้ด้วยนะครับ